หมาใครครับหมาใครเนี่ยเอาไปปล่อยนะฮะโอ้โหเตรียมของไว้ให้อย่างดีเลย
กะกะว่าปล่อยยาวเลยแหละเป็นสุนัขพันธ์พิษบูครับ
ไปปล่อยที่วัดและที่สำคัญขึ้นชื่อว่าพิษบู
ขนาดนิ่งเนี่ยนิ่งก็กลัวอยู่แล้ว
แต่น้องตัวนี้นะฮะโอ้โหแยกเขี้ยวใส่ทุกคนเลยครับ

ใส่ดีนะเนี่ยเขาถ่ายรูปยังยิ้มให้โอ้

บอกชื่อมาก่อน แยกเขี้ยวใส่กล้องเลยคุณนัทพงศ์
เห็นศักยภาพของมันไหมฮะนี่ฮะศักยภาพของมัน

คือก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของสุนัขก่อนที่จะไปเอามาเลี้ยงด้วยนะคะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะฮะเขาเอามาโพสต์ไว้
เล่าเรื่องราวบอกมีคนเอาหมาใส่กรงมาปล่อยวัด
ล่ามโซ่มาคล้องแม่กุญแจที่คอสามดอก
ดูจากสภาพกรงแล้วเหมือนพึ่งต่อ

ที่บอกว่ากะเอามาปล่อยเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณวรพรคุณผู้ชมฮะ

เตรียมอาหารไว้ให้เรียบร้อย เตรียมไว้ให้เลยนะครับ
ใส่ข้าวใส่น้ำแล้วก็มีผ้าห่มมาให้ด้วย
ที่สำคัญคือโอ้โหเห็นมันโชว์ศักยภาพไปแล้ว
มันแยกเขี้ยวใส่ทุกคนที่เข้าใกล้ฮะ
พระท่านก็จะให้ข้าวให้น้ำมันให้ยังไงรู้ไหม

ไหลลงไปลูกไหลลงไปไหลลงไปให้ตัวนี้
ท่านก็เมต นะครับ

แล้วเวลาขอโทษนะฮะเวลามันอึมันฉี่ทำไงน่ะ

คือเขาบอกกรงมีกุญแจล็อกไว้แต่เจ้าของเนี่ยนะครับ
ก็ยังใจดีนะเอาลูกกุญแจมาด้วย
เพื่อให้ใครเปิดไปเช็ดล้างให้มันละมั้ง
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ไปที่วัดป่าศักดิ์หมู่ห้าตะบนเสาให้อำเภอสละ
ท่านเจ้าอาวาสกำลังให้อาหารมันอยู่เลยนะครับ

โหท่านครับ ค่อยยืดโอ้โหดูดิดูจังหวะมันกระโจนเข้าใส่ดิ

คือดุแหละมีโซ่ล่ามคลอ
ท่านเจ้าอาวาสใช้ไม้ตักอาหารให้มันครับ
ซึ่งมันกัดอาหารด้วยกัดไม้ด้วยไม้แทบหักเห็นไหมครับ
กัดแล้วก็ชากกัดแล้วก็ชาก
หมั่นเขี้ยวจริงนะฮะ
ชาวบ้านเนี่ยนะครับเห็นบอกมีคนขับรถพลิกอัพ

มากันสองสามคนมายกกรงมันเนี่ยลงมาไว้ที่กุฏิ
แล้วเอาอาหารมาให้เสร็จสับแล้วก็ขับรถออกไปเลยครับ
งงนะไม่เคยเจอ
ได้รับน้องตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ดุขนาดนี้นะ

คณะสงฆ์ทั่วประเทศนะมีการสอบปริยัติธรรม
มันมาก็ไปเยี่ยมสนามสอบตามหน้าที่

ผมก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ขยับไปไหนเลย
กรงหมานี่เลยนะ เข้ามาทั้งกรงมีอาหาร
อาหารหนึ่งกระสอบมีผ้าห่มน้อง
มาให้พร้อมมีน้ำยาอาบน้ำให้พร้อม
ครบเลยครบเลยวัดเป็นที่เปิดที่สาธารณะนะ
ครับ คนเข้าออกได้ตลอดทีนี้ก็
ถ้าน้องดุขนาดนี้น่าจะไม่ปลอดภัยกับแก่ชาวบ้านที่
ที่เข้าออกวัดหาคนที่จะดูแลต่อไปนะ
ไม่ได้คิดว่าจะเอาผิดกับคนที่เอามาปล่อย
นี่ฮะส่วน สาเหตุที่เจ้าของเอามาไว้ให้แบบนี้เนี่ยนะครับ ค่ะ
คือมีการคาดเดาว่าน้องเนี่ยน้องเนี่ยอาจจะทำร้ายเจ้าของหรือเปล่า
แล้วน้องดุหรือเปล่าไปมีปัญหากับข้างบ้านหรือเปล่า
เจ้าของก็เลยต้องจำใจทำแบบนี้หรือเปล่า
ท่านเจ้าวาดบอกว่าโอ้โห
ใครที่มีความคุ้นเคยกับสุนัขพันธ์นี้
สามารถเลี้ยงได้ฝึกได้ถ้าจะรับไปดูแลจะดีมาก
นะครับเพราะว่าถ้าทิ้งไว้แบบนี้เป็นภาระกับวัดแน่นอน
ดูจังหวะมันกัดอาหารที่หลวงพ่อใส่ไม้
หลุดออกไปเพราะวัดก็เป็นที่สาธารณะด้วยนะคะ

ขอคนที่เชี่ยวชาญหรือคนที่รู้จักสุนัขพันธ์นี้ดี
ช่วยหน่อยนะคะหรือใครเอามาทิ้งเนี่ย
ช่วยแสดงความรับผิดชอบหน่อยจะมาไหม
ครับน่าจะยากเอาอาหารมาเป็นกระสอบเลย